ที่นี่มีคนเคยถูกฆ่าตายว่ะ

ฟาดฟาดฟาดฟาดเลยเว้ย
มีของดีอะก็ต้องล่าผีกันหน่อยเว้ย

โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมัน